ว่าผลการเลือกตั้งทั้ง หก รัฐจะสามารถทราบได้ในเวลาเช้า
ตามเวลาในประเทศไทยในวันพรุ่งนี้นะครับ
ส่วนที่ฮ่องกงครับเจ้าหน้าที่ได้เร่งกำจัดไก่และก็สัตว์ปีก
ตลาดค้าส่งสัตว์ปีกฮ่องกง
และจะมีการประกาศระงับการซื้อขายสัตว์ปีกที่ยังมีชีวิตอยู่ทั้งหมดนะครับ
โดยในวันนี้เจ้าหน้าที่ได้เร่งกำจัดไก่นกพิราบ และก็สัตว์ปีกอีกกว่า สี่พันห้าร้อย ตัว
ในตลาดค้าส่งสัตว์ปีกขนาดใหญ่ของฮ่องกง
หลังประกาศระงับการซื้อขายสัตว์ปีกที่ยังมีชีวิตทั้งหมดอย่างเร่งด่วน

ตัวอย่างมูลของสัตว์ปีกที่เก็บมาจากตลาดแห่งนี้เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคม
บรรดาผู้ค้าไก่และสัตว์ปีกในตลาดแห่งนี้เห็นด้วย
กับการตัดสินใจของรัฐบาลที่มุ่งเน้นความปลอดภัยของผู้ค้าและผู้บริโภคเป็นอันดับแรก
แม้ว่าจะส่งผลกระทบต่อรายได้และยังไม่รู้ว่าจะต้องหยุดขายไปนานเท่าไหร่
ก่อนหน้านี้องค์การอนามัยโลกได้เปิดเผยว่ามีการค้นพบผู้ติดเชื้อไวรัสไข้หวัดนก
และต่อมาเชื้อไข้หวัดนกก็ได้แพร่ระบาดมาถึงเกาะฮ่องกง
ส่งผลให้มีชาวฮ่องกงเสียชีวิต สาม คนภายในช่วงเวลา เก้า เดือนครับ